ช่วงร้อนแบบนี้เครื่องปรับอากาศถือว่าจำเป็นมาก

ถูกต้องค่ะดังนั้นเพื่อเป็นการลดค่าไฟ
บริษัทของคนไทยเขาก็เลยมีเครื่องปรับอากาศ
ที่สามารถประหยัดพลังงานแล้วก็ลดการใช้ไฟฟ้าได้นะคะ

เป็นนวัตกรรมทำความเย็นประสิทธิภาพสูง ประหยัดไฟและลดภาวะโลกร้อน
พัฒนาขึ้นโดยบริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนล
ผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศสัญชาติไทย
ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นนวัตกรรมและการพัฒนาเทคโนโลยีเป็นลำดับต้นๆของโลก
ซึ่งปัจจุบันผลิตไปแล้วกว่า สองหมื่น เครื่อง
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีภาวะเรือนกระจกเกิดขึ้น
พร้อมกับลดภาวะเรือนกระจก
ไซโจเดนกิยังส่งออกเครื่องปรับอากาศไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก
ทั้งญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เวียดนาม ลาว และกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง อืม
เครื่องปรับอากาศของไซโจเดนกิยังถือว่าเป็นเครื่องปรับอากาศที่หน่วยงานภาครัฐเลือกใช้
และล่าสุดกระทรวงพลังงานได้เปลี่ยนเครื่องปรับอากาศภายในอาคาร
เป็นแบบประหยัดพลังงานอินเวอร์เตอร์ของไซโจเดนกิ
ซึ่งช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าได้ถึงร้อยละหกสิบ